คุณผู้ชมคะข่าวนี้นี่อยากให้คุณผู้ชมตั้งใจฟังเลยแหละ
เพราะว่าอะไรเราไม่อยากให้ใครตกเป็นเหยื่อเลย
ถ้าเกิดว่าข่าวนี้นะมีการไปตัดเป็นคลิปลงโซเชียล
ฝากคุณผู้ชมกดแชร์ไปเยอะเลยค่ะ
เนี่ยมาอ้างว่าเป็นสรรพากร
แล้วหลอกหลอกให้ยกเลิกโครงการคนละครึ่ง

คือตอนนี้มันมีปัญหาที่ว่าพ่อค้าแม่ค้าร้านค้าบอกว่า
ไม่อยากจะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งแล้ว

ใช้ข้ออ้างตรงนี้ในการหลอกลวงพ่อค้าแม่ค้า
จริงแล้วสุดท้ายเป็นยังไง
พอทำตามที่คนที่อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่สรรพากร
สุดท้ายศูนย์ตังไปเจ็ดหมื่นนะคุณผู้ชม นี่ฮะ

มาร้องเรียนกับสื่อมวลชนบอกโอ้โห
เงินในบัญชีถูกพวกนี้ดูดออกไป เจ็ดหมื่น กว่าบาท

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมลองฟังดูค่ะว่า
ถ้าเกิดว่ามีมาแบบนี้อย่าไปหลงเชื่อเลยนะ
อันนี้อยากจะเตือนจริง ผม นำเสนอเลยข่าวนี้ ใช่ ค่ะ
ก็เป็นชาวบ้านดุงอุดรธานี
มาบอกกับสื่อมวลชนเลยแบบ ช่วยหน่อยเหอะทำข่าวนี้หน่อยเหอะครับ
ถามว่าพี่มันเกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฟังหน่อย
พี่ทิพากรบอกแบบนี้เมื่อวานมีคนโทรมานะ
แล้วก็อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่สรรพากร
แล้วก็ถามนะว่าขอโทษนะคะไม่แน่ใจว่ายังสแกนคนละครึ่งอยู่ไหมคะ

ทีนี้เขาบอกว่าไงเขาบอกว่ายังเปิดร้านขายของชำ
คือตัวพี่เขาเขาเปิดร้านขายของชำอยู่
ทีนี้พี่เขาก็บอกว่าอ๋อก็รับสแกนคนละครึ่งนะ
แต่ก็บอกว่าตอนนี้ให้แม่ดูแลแทนไปแล้ว
ไอ้ฝั่งนั้นฝั่งนั้นฝั่งนั้นถามว่าอ้าวแล้วถ้าอย่างนี้อยากอยากยกเลิกคนละครึ่งไหมอะ
ถ้าเกิดว่าต้องการยกเลิกเนี่ยนะ กดยกเลิกได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยว add ไลน์
หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้โหลดลิงก์มันเป็นโลโก้ฟ้านะ
แล้วต้องยกเลิกทางไลน์เท่านั้นอันนี้ก็ย้ำย้ำย้ำใหญ่เลยค่ะ
กระบวนการขั้นตอนต่างทำทางไลน์เท่านั้นนะฮะ
ไม่ต้องไปยกเลิกในแอปเป๋าตังค์หรอกพี่มาเข้าทางไลน์เนี่ยเดี๋ยวผมสอน
ฟังผมทีละขั้นละตอนเดี๋ยวผมสอนและพี่ก็กดไปตามนั้นนะครับ
คุยไปสักพักนึงเอาจริงพี่เขาก็เริ่มเอกใจนะ
แล้วพี่เขายังถามมาเลยนะว่านี่มิจฉาชีพปะเนี่ย ฝั่งนั้นบอกว่าไง
บอกว่าอ๋อผมเป็นเจ้าหน้าที่จากสรรพากรเลยครับ
สรรพากรไหนพี่ทิพย์พากรถามสรรพากรไหนเหรออ๋อ
จากกรมเลยครับกรมสรรพากรกรมใหญ่อยู่ที่กรุงเทพเลย
โอ้โห ฟังแบบนี้เชื่อไหมก็เชื่อสิพี่เขาก็เลยกดตามที่เจ้าหน้าที่บอก
ทีนี้โทรศัพท์มันค้าง พอค้างนะแป๊บเดียวคุณผู้ ชมอืม
ตังค์ออกจากบัญชีพี่เขาเลยสามธนาคาร รวมแล้วโดนไปเจ็ดหมื่นกว่าบาทอะ
คุณไอ้เศษเศษเนี่ยยังดูดไปเลยอะ บางธนาคารมีสมมติ สี่หมื่นสิบเอ็ด บาทเนี่ยสิบเอ็ด ใช่
บาทก็ยังเอาไป แป๊บเดียวถูกดูดนะคือคุณพี่ทิพพากรเนี่ย
บอกว่าไม่แน่ใจไอ้ที่เขาให้กดกดน่ะอยู่กดปุ๊บเนี่ย
โทรศัพท์มันค้างเนี่ยเพราะว่ามันถูกแฮ็กอะไรหรือเปล่า
ช่วงจังหวะโทรศัพท์ค้างแป๊บหนึ่งเงินออกจากบัญชีทั้งสามธนาคาร
เป็นที่เรียบร้อยเลย คุณผู้ชมตอนนั้นจริงๆอะพี่ทิพพากรเนี่ย โอ้โห
เอกใจแล้วนะก็ถามไปประโยคนึงแล้วนะอย่างที่คุณอริยาเล่าให้ฟัง
ถามว่า มิจฉาชีพหรือเปล่าเนี่ยมาจากกรมไหนกันแน่กรมสรรพากรหรือเปล่า มิจฉาชีพ
ทางนู้นเขาก็ยืนยันว่ามาจากกรมสรรพากรเลยพี่ทิพพากรก็ถามว่า
อ้าวและร้านค้าข้างบ้านฉันเนี่ยไม่เห็นจะมีสรรพากรเนี่ย
สำรวจตรวจสอบหรือมาให้ยกเลิกไอ้เป๋าตังอะไรแบบนี้เลยนะฮะ
มาให้ยกเลิกคนละครึ่งเลย ตัวมิจฉาชีพหลอกว่าไง
บอกว่าเดี๋ยวร้านค้าข้างร้านพี่ทิพย์พากรนะนะ
เดี๋ยวจะมีการสำรวจต่อจากพี่ทิพากรเนี่ยครับ
พี่ทิพกรก็อ๋อก็คงใช่สุดท้ายถูกหลอกฮะ

แล้วก็นอกจากนี้ยังมีทราบมาแล้วว่า
มีชาวบ้านอีกหลายรายที่ถูกหลอกเหมือนกัน
รวมแล้วมีชาวบ้านสูญเงินไปเกือบสามล้านบาท
แล้วรู้ได้ไงว่าแบบมีชาวบ้านโดนหลอกเหมือนกัน
พี่ทิพากรเขาไปแจ้งความไงเขาไปแจ้งความที่สภบ้านดุงค่ะคุณผู้ชม ฟังพี่ทิพากรหน่อยค่ะ ต้องยกเลิกทางไลน์เท่านั้น จะมีลิงก์ให้

พี่พี่เป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า

ก็เลยบอกไม่ใช่มิจฉาชีพเหรอ
ไม่ครับ ผมสายตรงจากกรมสรรพากรครับ

ก็เลยบอกว่าไม่ต้องห่วงนะเขาว่าอย่างนี้
ทางเราจะทำการตรวจสอบบัญชี
โอ้โหจริงพี่ทิพากรเล่าเยอะเลยนะ
แต่พอกดเข้าไปปุ๊บนะทำให้โทรศัพท์พี่เขาค้างเลย

เพราะอะไรพอโดนหลอกแบบนี้
เงินไอ้เจ็ดหมื่นคุณผู้ชมมันหายไปหมดเลย
แล้วเงินนี้จริงใช่พี่เขาตั้งใจจะเอาเงินก้อนนี้เป็นทุนหมุนเวียนในร้านไง
แล้วจะจ่ายให้กับลูกสาวสองคนได้ไปโรงเรียน
แต่พอโดนหลอกไปแบบนี้กินไม่ได้นอนไม่หลับเสียใจมากค่ะ
แล้วเมื่อเช้านะพี่เขาก็ไปพบพนักงานสอบสวน
เราไปตามข้อมูลเพิ่มเติมเมื่อเช้าด้วย
เพราะว่าพี่เขาก็ไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่
ตอนนี้ตำรวจดำเนินการไปถึงไหนแล้วคะพี่ทิพากร
ตำรวจอายัดบัญชีเรียบร้อยแล้วนะ
แล้วเดี๋ยวต้องประสานกับตำรวจไซเบอร์ไปตามดูซิ
ว่าเงินที่มันโอนไปมันเข้าบัญชีไหนแล้วตามไปจับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
จริงพี่ทิพพากรเขารู้ด้วยเหมือนกันนะ
เอาข้อมูลให้ตำรวจแล้วล่ะว่าเงินที่โอนไป มันมีชื่อบัญชีมา

แต่คุณพวกบัญชีนี้ที่โอนตังเข้าไป
มันจะไม่ใช่บัญชีของมิจฉาชีพโดยตรง
บางทีเขาจะให้แบบพวกรับจ้างเปิดบัญชีบัญชีม้า บัญชีม้า
ก็ไปหลอกให้คนมาเปิดบัญชีเพื่อรับเงินผิดกฎหมายเหล่านี้
ใช่ค่ะโอ้โหพอฟังเรื่องเตือนภัยแบบนี้คุณผู้ชม
ย้ำกันตลอดจริงเวลาที่มีข่าวแนวนี้ค่ะ
ต้องบอกนะบอกคนที่บ้านด้วยว่าอย่าตกเป็นเหยื่อ
เพราะว่าอย่างทางด้านรองผู้กำกับที่สพบ้านดุงเนี่ย
บอกว่ามิจฉาชีพทุกวันนี้มันพลิกไปเรื่อย
มันมีวิธีการมีกลงแบบไหนมันก็เอามาหลอกเหยื่อเรื่อย
ใช่ แล้วเรื่องของการถูกหลอกโอนเงินเนี่ยถ้าเกิดว่ารู้แล้วปั๊บ
รีบแจ้งตำรวจรีบแจ้งความอย่างน้อย
เขาจะได้แบบอายัดบัญชีแล้วก็ดำเนินคดีนะคะ

อาศัยสถานการณ์ฉวยโอกาสจังหวะนี้

ก็เนี่ยคุณพอคนละครึ่งมันเสร็จสิ้นโครงการไป สามสิบเอ็ด ตุลาใช่ไหมล่ะ
แล้วเดี๋ยวมันจะเป็นปีภาษีหมดปีภาษีนี้แล้ว
มันก็จะเป็นช่วงที่ต้องคิดเรื่องภาษีนั่นแหละ